ผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าอยากแต่งยังไงก็ได้

พี่เบิร์ตเลย ผมยังนึกไม่ออกเลย

คือหน้าต้องสไตล์ยุคแปดศูนย์อะ

ยากแล้ว นึกไม่ออกให้ดูภาพกันค่ะ ดูหน่อยดูหน่อย

เดี๋ยวนี้แบ็คดรอปนี่คือเขาไม่ได้ทำแบบนี้นะ

หกห้านั่นคือหนึ่งเก้าหกห้าดูเก่ามากเลยอะ
ทุกอย่างดูแบบยุคแปดสิบจริงแม้แต่ชุดชุดแต่งงานการแต่งหน้าละเอียดมาก
คือสมัยก่อนแต่งหน้าต้องแน่นมากตาต้องชัดปากต้อง
แล้วเห็นไหมคะผมเจ้าสาวอะนั่นแหละค่ะเมื่อก่อนเขาฮิตมากเลยอะ
เขาเรียกอะไรอะองค์ที่บนหัวเจ้าสาวเมื่อก่อนต้องใส่นะ
ชานรงค์นะคะเหมือนไหมทั้ง location เสื้อผ้าหน้าผม prop ต่างๆใช่เลยอะไม่ใช่ตรงไหนอะไม่ใช่ยุคแปดสิบตรงไหน
เอาปากกาไปวงวินเทจมากไม่หลุดคอนเซ็ปต์แม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ
ที่มาที่ไปคุณผู้ชมไอเดียมาจากฝ่ายของว่าที่เจ้าสาว
คุณเห็นไหมภาพซ้ายนั่นคือสมัยคุณแม่ของคุณมิ้นแต่งงาน
ปีสามสองภาพขวาคือใช่คุณมิ้นว่าที่เจ้าสาวแต่งงาน
ใกล้เคียง ใกล้เคียงไหม เหมือนมากเหมือนจริงคุณผู้ชม
บอกว่าไอเดียมาจากตัวเธอเองนะคะอยากจะแต่งงาน
ให้เหมือนกับงานแต่งของแม่ของเธอตั้งแต่ปีสามสองนะคะ
ก็เลยจัดหาช่างภาพเอ่ยทีมงานแต่งเอ่ย
เอาไปให้ร้านดูว่าเนี่ยอยากได้แบบนี้ช่วยรังสรรค์ให้หน่อย
แล้วสุดท้ายภาพพรีเวดดิ้งรังสรรค์มาเหมือนจริงมากเนี่ยดูสิคะ
ภาพเมื่อสักครู่เห็นไหมคะคุณมิ้นกับฝ่ายเจ้าบ่าว
คือถ้าเกิดว่าดูเมื่อสักครู่เนี่ยคือยังไม่เหมือนเท่าไหร่
นี่ภาพนี้ภาพขวานี่ไม่เหมือนนะไม่เหมือนยุคแปดสิบ
แต่พอแต่งมาแล้วภาพซ้ายนี่เหมือนไหมเหมือนมากเก่งมากอะ
ต้องชื่นชมผู้จัดงานด้วยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ก็ขอทำให้มันสุดเลยละกันนะคะการจัดงานแต่งก็ต้องย้อนยุคด้วย
พรีเวดดิ้งย้อนยุคแล้วงานแต่งก็ต้องย้อนยุคไปปีแปดศูนย์ด้วยนะคะ
ยุคแปดศูนย์ด้วยเหมือนกันนะคะทุกอย่างจัดให้เหมือนระเบียบอดีตเป๊ะเลยนะคะ
ข้าวของเครื่องใช้รอบตัวหามาให้ใกล้เคียงกับงานแม่ของตัวเองมากที่สุด
โดยเฉพาะหมอน หมอนกับผ้าในฉากผ้าม่านในฉากนั่นนะคะเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ
ส่วนชุดงานแต่งรู้ไหมคะว่าไปเอามาจากไหน
คุณมิ้นบอกว่าไปเช่ามาจากร้านขายชุดไทยที่แก้บนเจ้าแม่ตะเคียน
ถ้าไม่ใช่ชุดไม่ใช่ร้านแบบนั้นก็หายากนะ
หายากร้านพรีเวดดิ้งเนี่ยสมัยใหม่ไม่มีแล้วยุคชุดแบบนั้นนะคะ
ขณะที่สูตรของว่าที่เจ้าบ่าวเป็นสูตรของคุณพ่อของเพื่อน
ซึ่งใช้เป็นของใช้ในยุค แปดสิบ จริงๆ ทำให้ภาพทุกอย่างออกมาดูสมจริงมากๆเลยนะคะ
เหมือนปลุกชีพข้าวของเก่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
นะคะที่สำคัญพี่เบิร์ตครับ
ทุกคนที่อยู่ร่วมเฟรมต้องใส่ inner แสดงท่าทางสีหน้าค่าตาให้เหมือนคนยุค แปดสิบ ด้วย เดี๋ยวเออทำยังไง
พี่เบิร์ตไม่ต้องทำเลยพี่เข้าไปปุ๊บพี่ได้เลยอะหน้าพี่ถูกกดเลยหน้าหน้าไม่ต้องแต่งล้างหน้าสดๆไปเนาะ ใช่ค่ะเออโดยเฉพาะภาพถ่ายโต๊ะจีนอะ เหมือนไหมนี่นี่นี่เหมือนไหม เอ้ยเหมือนมาก เออเออมุมมุมภาพ
ใช่นะเป็นมุมภาพแบบเก่า นี่ยุคไทยแลนด์
จุดศูนย์ นะคะแต่ทุกอย่างเนี่ยเหมือนย้อนยุคมากๆเลยนะคะแขกเหรื่อที่มาร่วมงานเนี่ย ต้องทำหน้าให้เหมือนด้วยอะ ปุ้ย เมื่อกี้ภาพเมื่อกี้ เหมือนยันพัดลมเพดาน

ทำมินิฮาร์ทห้ามเอาท่านั้นมาใช้ในงานนะ ไม่ได้นะคะ คุณผู้ชมทีนี้ดูสมจริงแล้วแต่จะบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งเท่านั้นนะคะ ครับ
ยังไม่ใช่งานจริงเพราะงานจริงเนี่ยเขาแต่งกันจริงคือสิบกรกฎาคมหกห้า
แล้วเขายังในงานเอาธีมนี้ป่ะ?
เอาธีมนี้เลยพี่ไปได้นะคะ

งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ

ส่วนวันนี้ก็คือวันที่เขาถ่ายพรีเวดดิ้งกันเนี่ย
วันที่หกเดือนหกเป็นวันครบรอบแปดปี

วันนี้เป็นวันครบรอบแปดปีของคุณมิ้นและคุณแก๊ปนะคะ
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ
ขอให้รักกันนานเลยนะครับคุณพี่แก๊ปฮะ